มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องราวของสาวจุ๋ยวรัทยานั่นเองค่ะ
เร็วนี้เนี่ยกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องงานแต่งงานก็จริง
แต่ว่าก่อนจะไปข่าวดีก็ต้องมีเรื่องให้เธอนั้นต้องเสียน้ำตาอยู่เหมือนกันค่ะ
นี่แหละค่ะคุณตาอันเป็นที่รักของคุณจุ๋ยจากโลกนี้ไปแล้วค่ะ
แต่ว่ายังมีเรื่องให้เธอนะคะยังพอยิ้มได้อยู่บ้างค่ะ
จุ๋ยและพุทธนะคะได้รับคำอวยพรจากคุณตาก่อนที่ท่านจะเสียเพียงสี่วันนั่นเองค่ะ
เธอก็รักกับคุณตามากแล้วก็สนิทสนมกับคุณตาด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนเด็กก็ดูแลกันมานั่นเองนะคะ
และแม้ว่าอีกไม่กี่วันจะถึงวันแต่งงานของทั้งจุ๋ยแล้วก็พุทธนะคะ
ก็ยังเห็นทั้งคู่โอ้โหวิ่งรอกรับงานกันถี่ยิบเลยนะคะ
อีเวนต์เนี่ยงานคู่เดี๋ยวนี้คู่นี้ออกรับกันบ่อยด้วยนะคะ
บอกเลยว่าสาเหตุช่วงนี้ที่รับงานทุกวันเป็นเพราะว่าเร่งสร้างเรือนหอค่ะ
ในเรื่องของบ้านใครก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่บานปลายแล้วก็เป็นเรื่องที่ระยะเวลามันขยายมากมาย
บานเบอร์มากค่ะตอนนี้เราก็ยังรับงานไหวกันอยู่นะคะก็แจ้งไปกับทุกคนเราเราสามารถรับงานได้
สิ่งที่สร้างมาก็เป็นน้ำพักน้ำแรงที่เราภูมิใจและภาคภูมิใจ
คือพุทธเนี่ยเขาก็ออกเยอะมากแต่เราก็อยากจะช่วยในบางส่วนนะอะไรที่ทำมาแล้วช่วยกันได้เพราะมันเป็นบ้านเราเองอะ
ก็คงซื้ออะไรที่เราชอบคงตกแต่งอะไรที่เราแบบโดนใจอย่างนี้เราก็ช่วยกันออก
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าเรือนหอที่กำลังจะเสร็จเป็นยังไงแต่ภาพนี้ค่ะโอ้โหหวานไล่ตามกันมาติดๆเลย
ยังจะถามคำถามนี้อีก โอ้ยคุณขาภาพมาขนาดนี้
เขาบอกเป็นตามภาพที่ออกมานั่นแหละค่ะแต่พอนักข่าวยิงคำถามตรงไปเลยว่า
ใช้สถานะแฟนมานานแค่ไหนแล้วเนี่ยซาโอซาแวงทำได้แค่ยิ้มค่ะ
ไม่ขอตอบโวยให้ไปถามฝ่ายชายเอาเองจะดีกว่าจ้า
ทำถูกแล้วนะคะเรื่องนี้ให้ฝ่ายชายเขาเปิดตัวดีกว่านะคะ
แต่ภาพก็ชัดชัดมากเลยนะคะ